ทีนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปค่ะว่าวันเสาร์นี้ทีมชาติไทยจะต้องเจอกับใครนะคะในเกมรอบแปดทีมสุดท้ายเพราะว่าโอกาสนะตอนนี้จะต้องรอผลการแข่งขันในกลุ่ม บี ซึ่งโอกาสที่จะมาเจอกับทีมชาติไทยตอนนี้เหลืออยู่สามทีมมีหนึ่งทีมที่ตกรอบไปแล้วแน่ๆก็คือญี่ปุ่นส่วนอีกสามทีมโอกาสไม่ได้ต่างกันมากนักมี ครับ ครับ

เกมคู่ระหว่างซีเรียที่จะแข่งกับซาอุดีอาราเบีย
ถือว่าเป็นทีมเป็นคู่แย่งแชมป์กลุ่มแล้วกัน
ถ้าเกิดว่าคู่นี้มีการแพ้ชนะเกิดขึ้น
ทีมที่ชนะจะได้เป็นแชมป์กลุ่มและจะมาเจอกับไทยทันที
คือกรณีที่ซีเรียชนะซาวดีอาราเบียนะครับ
รอบแปดทีมสุดท้ายไทยจะเจอกับซีเรียนะครับ
ซึ่งสามแต้มในวันนี้ถ้าหากพวกเขาทำได้

กรณีที่สองนะครับหากว่าซาอุดีอาราเบียเอาชนะซีเรียได้นะครับ
ในรอบแปดทีมสุดท้ายก็จะเป็นซาวดีอาราเบียนะครับ

หากสามแต้มได้วันนี้ก็จะมีเพิ่มเป็นเจ็ดคะแนน

ไม่ต้องไปดูผลของอีกคู่ระหว่างกาต้ากับญี่ปุ่นนะครับ
แต่ว่ามันจะยุ่งยากขึ้นมาเล็กน้อย
ไม่มีผลแพ้ชนะก็คือจบลงด้วยผลเสมอ ทีนี้พอจบลงด้วยผลเสมอมันจะมีหล
ยกรณีเกิดขึ้นเพราะว่าต้องมาดูคู่ระหว่างกาตาร์กับญี่ปุ่นด้วย กรณีเสมอแล้วก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเสมอของซีเรียกับซาอุดิอาระเบียนั้นเสมอแบบมีสกอร์หรือเสมอแบบไม่มีสกอร์ โอ้โหยุ่งยากมากๆเอาง่ายๆก็คือถ้าเสมอแบบมีสกอร์
ซีเรียจะเข้ารอบ อ๋อมีมีหลายกรณีมากเอาเป็นว่าถ้าเสมอเราต้องมาดูเรื่องผลต่างประตูได้เสียดูมินิลีกกันอีกที
ง่ายเราเชียร์ให้ซาอุดีอาราเบียกับซีเรียเขามีผลแพ้ชนะกันเลยง่ายกว่า
จริงใครก็ได้รอบแปดทีมสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าถ้าย้อนไปดูการแข่งขันเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย
เวียดนามเนี่ยก็ไม่ใช่ทีมเต็งแต่สุดท้ายแล้วก็ทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้
แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์นะครับเป็นรองแชมป์เอเชียได้นะครับ
ก็ถ้าผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้นะคะก็คือรอบรองชนะเลิศ
จะกลับมาแข่งขันกันที่ราชมังคลากีฬาสถานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ว่าก่อนที่จะมองไกลไปถึงในรอบรองชนะเลิศเรารอดูคู่วันเสาร์นี้ก่อน
ว่าเราจะได้เจอกับใครนะคะระหว่างซาอุดิอาระเบียซีเรียหรือว่ากาตาร์ย้ำกันอีกครั้งนะคะ
แข่งขันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะเวลา ห้าโมงสิบห้านาทีค่ะ